เอาละครับมาตรวจสอบข่าวสดใสของเรากันเลยดีกว่านะฮะ
วันนี้เราเริ่มต้นสดใสด้วยเรื่องอะไรกันดีนะ
เรื่องวัยเกษียณอายุ

ช่วงนี้นะฮะกันยาตุลาคม สิ้นกันยานี่แหละจะมีงานเกษียณอายุราชการนะคะ
หลายคนก็มีธีมมีรูปแบบของงานแตกต่างกันไปนะคะ
แต่ที่จะพาไปชมนะคะเป็นรูปแบบของงานเกษียณอายุราชการที่จังหวัดเพชรบูรณ์
มีการแต่งกายชุดนักเรียนย้อนวัยเด็กในงานนี้ค่ะ
ดีนะฮะ
ย้อนไปเติมเต็มความสดใสในวัยเด็กนะ
อันนี้งานอะไรงาน
ตอนแรกนึกว่างานเลี้ยงรุ่น

ไม่น่าใช่นะคะถ้าไม่บอกคงไม่รู้ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่เด็กนักเรียนนะคะ
แต่ว่าเป็นพนักงานส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ภาคเอกชนพ่อค้าและประชาชนในอำเภอศรีเทพเพชรบูรณ์ค่ะ
พร้อมใจกระชากวัยด้วยการคว้าชุดนักเรียนของลูกหลาน

สวมใส่กระชากวัยนะคะแต่ละคน
หน้าตาชื่นมื้นเบิกบานมีความสุข
นี่แล้วให้มีเซ็นชื่อแบบนี้จำได้ไหม

สมัยที่เราจะแยกจากกับเพื่อนเซ็นชื่อกันเต็มเสื้อเลย
ใช่ไม่รู้ใครเป็นใครนะก็ไม่ได้กลับไปอ่านด้วยนะ
นี่คือบรรยากาศบริเวณหน้าสนามว่า สนามหน้าที่ว่าการอำเภอศรีเทพ
ในงานเกษียณอายุราชการของนางวิภาดาเหลืองแสงทองนายอำเภอศรีเทพนะคะ วันนี้มาในชุดเจ้าหญิงสี
ชมพูแสนหวานคือเจ้าของงานเนี่ย แต่งตัวไม่เหมือนท่านอื่นอยู่คนเดียว อุ้ยแต่ว่าหกสิบ เกษียณ ครับอ่าฮะยังดู
ยังดูสาวอยู่หนุ่มกันอยู่เลยนะ
ใช่นะคะแต่ว่าคนอื่นนะคะสวมใส่ชุดนักเรียนค่ะ
จุดประสงค์ของงานคืออยากให้ทุกคนได้ย้อนวันกลับสู่อดีตอีกครั้ง
เพื่อให้การอำลานั้นอบอวนไปด้วยความทรงจำดี
และตลอดการทำหน้าที่ทุกคนได้ร่วมทุกข์ร่วมสู่กันมานะคะ
จึงอยากให้บรรยากาศให้เป็นไปด้วยความสนุกสนาน
ก็ยืนยันว่าน่าจะสนุกสนานแน่นอนนะคะ

สำหรับนางวิพาดาเหลืองแสงทองในอำเภอศรีเทพนะคะ
จบหลักสูตรในอำเภอรุ่นที่ห้าสิบ
สามารถสอบได้ลำดับที่หนึ่งของรุ่น
และเข้ารับราชการพลเมืองดีเด่นนะคะปี สองพันห้าร้อย
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยค่ะ

เด็กมต้นมปลายรวมกันสนุกสนานเชียว